คุณผู้ชมคะพาไปใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน
พาไปที่เบตงกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
ที่ยะลาที่นี่เนี่ย
คือเขาบอกว่าชวนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวนะ
จะมีนกนางแอ่นบินหนีหนาวมาแล้วก็เกาะอยู่ตามแบบสายไฟ
ตอนกลางคืนแล้วไฟเขาก็เป็นสีแบบนี้ค่ะ

ดิฉันนึกว่าแบบติดทงทงสีขาวอะไรอย่างนี้

แล้วดูสิภาพบรรยากาศแบบนี้
หลายคนเข้ามาถึงนะก็ถ่ายภาพเก็บเอาไว้เลยนะคะ
ซึ่งจริงในที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ก็ประดับประดาโคมไฟหลายสีสัน
เพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลปีใหม่

ซึ่งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชมบรรยากาศที่เบตงยามค่ำคืนเนี่ย
ก็ให้ความสนใจค่ะมาถ่ายรูปนกนางแอ่น
นี่ถือว่านกนางแอ่นเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของเมืองเบตงเลย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่มาเที่ยวที่เบตง
จะต้องมาถ่ายรูปนกนางแอ่นตรงนี้แล้วก็อัพลงโซเชียลค่ะ
ตอนกลางคืนเนี่ยนะนกเขาก็จะมาเกาะอยู่บนนี้ตามสายไฟ
คือช่วงปลายปีเนี่ย นกนางแอ่นเขาจะบินหนีหนาวค่ะ
เป็นประชากรนกนางแอ่นที่บินหนีหนาวมาจากไซบีเรีย
เพิ่มขึ้นจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนหรือหรือไม่รู้ตอนนี้เป็นหลักล้านแล้วเนี่ยนะคะ
เขาจะมาที่อำเภอเบตงหนีหนาวมาช่วงเดือนกันยายนถึงมีนาคม
แต่จะเห็นเยอะช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมปลายปีช่วงปีใหม่เนี่ยนะคะ
ตอนเช้าเขาก็จะออกไปโบยบินหากิน
พอค่ำปั๊บเหมือนตรงนี้เป็นบ้านเขา
จะกลับมามาหลับนอนตามสายไฟฟ้าแบบนี้
แล้วเขามีคำพูดอันนี้ชาวเบตงเขาบอกมานะ
สมมุติว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมหรือว่าเป็นคนต่างถิ่น
ก็แล้วแต่มาที่เบตงแล้วถ้าเกิดมาถึง
แล้วโดนนกนางแอ่นขี้รถใส่หัว
เขาบอกจะต้องกลับมาที่เบตงอีกครั้งหนึ่ง
ไม่งั้นจะได้อาศัยอยู่ที่เบตงตลอดไปก็หมายความว่าอาจจะได้เป็นเขยเป็นสะใภ้คนเบตงอะไรแบบนี้เออ
คุณผู้ชมลองไปเที่ยวกันหรือยังคะแล้วเจอนกนางแอ่น ดูแบบ ขี้รถถ่ายใส่หรือ เปล่า ค่ะ

แต่ส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่าโดนขี้นกตกใส่นี่ก็โชคดีหมดแล้ว
เราอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันแจ็คพอร์ตมากนะที่จะแบบลงมาองศานี้พอดี ค่ะ